ต้องส่งกำลังใจให้น้องเชอปรางกันหน่อยนะคะ
สาวสวยคนเก่งของเราเห็นบอกว่าโหมงานหนักจนตอนนี้เสียงแทบจะไม่มีแล้วนะคะ
ไหนจะงานร้องเพลงงานละครละครงานอีเวนต์ก็มีบ้างช่วงนี้นะคะ

ได้โพสต์อินสตราแกรมเมื่อหลายวันก่อนค่ะว่าน้องไม่ค่อยสบาย
ก็เลยขอเอาตัวเองไปอยู่ใกล้กับคุณหมอที่โรงพยาบาล
น่าจะเป็นการดีที่สุดไม่อยากให้แฟนเป็นห่วงค่ะ
ซึ่งสาเหตุก็อย่างที่บอกไปนะคะน่าจะมาจากการโหมงานหนักเกินค่ะ
ล่าสุดน้องเชอปรางออกงานก็เปิดใจให้ฟังด้วยว่า
อาการหนักถึงขั้นที่ว่าเสียงพูดแทบจะไม่มีเลยค่ะ
อยู่เสียงหายค่ะเกิดจากการทำงานนี่แหละค่ะ
กำลังเตรียมซิงเกิ้ลใหม่ทำนู่นทำนี่อยู่
โหลดงานมานิดนึงแล้วก็เสียงหายเราต้องรีบหาย
ก็เลยขออนุญาตเข้าโรงพยาบาลไปให้คุณหมอฉีดยา
เพื่อที่จะฟื้นตัวไวๆเพื่อจะกลับมาทำงานได้ค่ะ หายดีเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้หายดีแล้ว นี่ดูจากรอยยิ้มนะน้องหายดีเรียบร้อยแล้วสดใสกันเลยทีเดียวนะคะส่วน เรื่องสุขภาพ ค่ะ
สบายใจกันได้ค่ะน้องเชอปรางบอกว่าหายดีแล้ว
เชอปางก็อัปเดตให้ฟังแบบนี้ละค่ะ
ก็เรายังไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นผู้จัดการวงคนใหม่นะคะ
เป็นยังไงเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือติดต่อกับทางผู้บริหารโดยตรง
ซึ่งก็คือดูแลพวกเราอยู่เสมอเลยแล้วก็เราก็คือดูแลภายในวงกันเองด้วยค่ะ
กำลังเตรียมถ่ายทำเตรียมเพลงอัดเพลงกันอยู่
อีกไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะ